อ้าวพักใจพักอารมณ์กันก่อนเห็นอะไรที่มันตกออกตกใจมาแล้ว
เราไปดูอะไรสวยงามไปพักผ่อนไปเที่ยวกันหน่อยนะคะ
ที่จังหวัดนครราชศรีมามีสะพานไม้แห่งหนึ่งอู้หูสวยงามมาก
แล้วมันก็ทอดยาวไปตามทิวเขาธรรมชาติแม่กไม้ร่มรื่นเหลือเกินคุณผู้ชม
แล้วตอนกลางคืนนะยังมีไฟประดับประดาสวยงามอีก
งั้นไปเช็คอินที่นี่กันเลยอย่ารอช้าค่ะ
นี่ บ้านโคกกระชาย ไปค่ะ
อำเภอคอนบุรีจังหวัดนครราชศรีมานี่เอง
ที่นี่นะคุณผู้ชมกำลังเป็นที่ที่นักท่องเที่ยวหลายคนอยากจะมาที่นี่
เพราะว่าเขาได้เนรมิตพื้นที่นาเนี่ยนะคะ
ให้กลายเป็นจุดชมวิวกลางทุ่งนา
มองซ้ายมองขวาก็เห็นต้นข้าวนี่นะคะกำลังเคี้ยวขจีอยู่รายล้อมไปหมดเลย
แล้วก็ยังมีมุมถ่ายภาพสวยให้เซลฟี่มากมายหลายจุด
นี่ไงนี่ไง ดูท่าทางแม่

เป็นแบบเหม่อก็ได้ไม่มองกล้องเออเก๋นะคะ
เรียกได้ว่าเป็นที่ประทับอกประทับใจของคนได้ไปเที่ยว
แล้วคุณค้าพิเศษมากเพราะว่าสะพานไม้นี่นะ
มีอายุกว่าร้อยปีแล้วอะคุณ

ใช่ค่ะเรียกได้ว่าเป็นที่ที่นักท่องเที่ยวจะนิยมมาในช่วงของตอนเย็น
เพราะจะได้เห็นพระอาทิตย์ตกดินด้วย
เห็นบอกว่าฟินกันมากทีเดียวนะคะ
แล้วพอตกเย็นลงมาแล้วคุณผู้ชม

เป็นแนวยาวสุดลูกหูลูกตาเลย
มันก็จะค่อยสว่างขึ้นคุณผู้ชมนึกภาพนะ
ลมเย็นพัดผ่านมามีแสงไฟสลัว
เดินบนสะพานไม้ อากาศก็ดีบรรยากาศก็สวย
เรียกว่านี่แหละคือการได้ใกล้ชิดธรรมชาติอย่างแท้จริง
แล้วไปที่นี่นะคุณจะได้เห็นถึงเรื่องราว
วิถีชีวิตชุมชนของชาวบ้านในพื้นที่กันด้วย
เพราะว่าสะพานไม้นี่นะคะเป็นสะพานที่ก่อสร้างขึ้นมา
เพื่อให้ชาวบ้านแถวนั้นได้สัญจรไปมา
ได้ลำเลียงผลผลิตทางการเกษตรเอามาค้าขายกันตั้งแต่อดีต
จนถึงปัจจุบันนี่แหละชาวบ้านเขาก็เลยอนุรักษ์
ดูแลกันเอาไว้ให้คงอยู่ถึงปัจจุบัน ครับ
สะพานไม้ร้อยปีที่บ้านโคกระชัยแห่งนี้
ใครอยากจะไปเที่ยวชมในช่วงหน้าหนาวนี้บอกเลยว่าแนะนำเลยค่ะ
ที่ตำบลโคกระชายอำเภอคอนบุรีจังหวัดนครราชศรีมา
ไปจากกรุงเทพก็แป๊บเดียวสามสี่ชั่วโมงนะคะ
ไปจากพื้นที่อื่นก็ไม่ไกลไม่ไกลเกินไปคุณผู้ชมสบายนะคะไปเที่ยวกัน
เพราะบางทีเนี่ยทนในเมืองเนาะก็จะเห็นตึกรามบ้านช่องอะไรเยอะแยะแล้ว
พักสายตาบ้างนะไปดูอะไรเขียวแบบนี้สุด
อากาศบริสุทธิ์นี่ก็ทำให้เรามีพลังขึ้นได้เยอะเลยทีเดียวนะจ๊ะ
ถูกต้องแล้วล่ะค่ะช่วงนี้ก็เป็นช่วงหลายคนไปท่องเที่ยวกัน